ไปถึงเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายของเขา
ยืนหนึ่งคอเต่าเล้าใจ
แซคชุมแพรใช่ไหม ถูกต้องนี่แซคชุมแพนั่นเอง
เดี๋ยวนะเขาเอาคอเต่าทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ?
เจ๊กกะลีนแฟชั่นมัน return มัน reuse ได้
ก่อนหน้านี้เราไปถามเจ้าตัวประกาศบอกใช่ไหม
ผมหยุดใส่เสื้อคอเต่าไปแล้วเพราะว่าอะไร

ขอเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเป็นแนวอื่นแทนบ้าง
ใส่เสื้อเชิดบ้างอะไรบ้างแฟชั่นที่เขาฮิตกันนะ
แต่ล่าสุดน้องรถเบ้นผู้สื่อข่าวของเรา
คุณผู้ชมขาไปเจอนุ่มแซคขอเข้าไปอัปเดตสอบถามหน่อย
เอ้าพี่แซคแล้วเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เลิกใส่คอเต่าไปแล้วนี่
คอเต่าเร้าใจเนี่ยทำไมจู่กลับมาเป็นนุ่มคอเต่าเร้าใจอีกนะฮะ
ขอเปิดใจเลยวันไหนที่ไม่ได้ใส่คอเต่าจ้ำที่
ไม่ได้ใส่มันเหมือนแบบเออขาดอะไรไปสักอย่าง

เวลาใส่คอเต่าแล้วแซ็คเขาบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองดูโตขึ้น
หมายถึงอะไรไหมโตใหญ่โตใหญ่ขึ้นนะฮะ
กลับมาใส่คอเต่าให้มันดูแบบล่ำหน่อย
ก็แล้วแต่บางโอกาสแหละตามความเหมาะสม
ยอมรับนะจ๊ะว่าแฟนคลับเนี่ยทักบ่อยบอกว่า
ต้องใส่คอเต่านะมันเป็นเอกลักษณ์ช่วยกลับมาใส่เถอะ
ก็เลยจัดให้ตามคำขอค่ะ
คือไม่ไม่ใส่แบบ มันเหมือนขาดอะไรสักอย่างฮะ
ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เลิกใส่คอเต่าไปแล้ว
ก็ใส่เป็นแบบเสื้อเชิดครับผม
แต่ว่าบางครั้งมันเป็นโอกาสดีกว่าครับผม

เหมือนใส่คอเต่าแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า

อันนี้เป็นความเป็นความรู้สึกของตัวเอง
เอาจริงๆแล้ววันนี้ผมก็ว่าจะใส่เชิ้ต

เอามาดูผอมๆไปฮะ

เออนะคะ เจ้าร้ายเลย
ใส่แล้วมันเป็นยังไงนะมันรู้สึกโตขึ้น

พอเต่าเมษานี้ก็เศร้าบ้างเลยล่ะ

มันฮ้อน เป็นห่วงมันหยัง ค่ะ